เพราะว่ามีนักศึกษาสาวคนหนึ่งโดนรุ่นพี่สั่งซ่อม
สั่งให้วิ่งรอบสนามเพราะว่ามาซ้อมเชียร์ช้า
ปรากฏว่านักศึกษาสาวคนนี้ช็อกจนเสียชีวิต
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
ช่วงกลางคืนของวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
ได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ภาพของนักศึกษาหญิงรายหนึ่งพร้อมระบุข้อความบอกว่า
ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์บารมีรห้ารเก้ากรมหลวงชุมพรสมเด็จพระพุทธาจารย์โต
ขอปฏิหารให้หลานสาวให้หายและฟื้นกลับมาเป็นปกติด้วยเถิด
น้องเกิดอาการช็อกหมดสติอยู่ในห้องไอซียูโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
ต่อมาได้มีผู้ใช้เฟซบุ๊คได้โพสต์ภาพของน้องนักศึกษาหญิงคนนี้
โดยระบุข้อความบอกว่าขอแสดงความเสียใจครับ
หมายเหตุน้องเสียชีวิตจากการโดนรุ่นพี่ลงโทษ
ด้วยการให้วิ่งจนเธอช็อกเหตุมาจากการซ้อมบรีด
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับก็พรอันใดก็ไม่สามารถช่วยเธอได้
เธอนั้นเสียชีวิตแล้วนะครับ วันนี้นะครับทางพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ก็คือนางสาวิลาวันเอียดคำพร้อมกับญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ตนะครับ
ก็ขอให้ตำรวจช่วยสอบสวนข้อเท็จจริงสาเหตุการเสียชีวิตของน้องสาว
หลังพบว่ามีข้อมูลจากที่อาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ได้แจ้งข้อมูลว่า ได้แจ้งข้อมูลแล้วก็ข้อมูลเนี่ย
จากเพื่อนของผู้เสียชีวิตมันไม่สอดคล้องกันนะครับ
ก็คือเพื่อนของเด็กที่เสียชีวิตว่าอย่างหนึ่ง
อาจารย์ของมหาวิทยาลัยว่าอย่างหนึ่ง
ทีนี้ตัวพี่สาวผู้เสียชีวิตก็เลยไม่รู้จะเชื่อใคร
ก็เลยต้องไปแจ้งความให้ตำรวจสอบสวนหาข้อเท็จจริงให้ได้นะครับ
โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ทางมหาวิทยาลัยแจ้งให้กับครอบครัวบอกว่า
น้องเป็นลมแล้วก็ได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต
แต่จากข้อมูลที่พบในเพจต่างและการสอบถามจากเพื่อนของน้อง
พบว่าน้องถูกทำโทษครับ
หลังจากที่น้องมาซ้อมหลีดสายคือมาซ้อมเชียร์สาย
เนื่องจากต้องทำงานอยู่อีกตึกหนึ่ง
ทีนี้ครับพอมาสายก็โดนรุ่นพี่สั่งให้วิ่ง

ซึ่งน้องก็ฝืนใจทนทั้งร่างกายและจิตใจ
วิ่งได้รอบที่เจ็ดก่อนจะมีอาการช็อกตาเหลือกแล้วก็ตาค้างนะครับ
พี่สาวบอกว่าตอนนี้น้องเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องทำใจ
ทางครอบครัวเองและทางญาติพี่น้องก็ไม่ได้ต้องการให้มหาวิทยาลัยเสียชื่อเสียง
แต่ยังติดใจว่าทำไมทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ให้ข้อมูลที่แท้จริง
กับทางครอบครัวแล้วก็คุณหมอเพราะว่าข้อมูลมันไม่ตรงกับที่เพื่อน
ของน้องที่เสียชีวิตให้ข้อมูลกับทางครอบครัวมานะครับ
ทางมหาวิทยาลัยได้ติดต่อมาขอจัดการในเรื่องค่าใช้จ่าย
คาดว่าจะนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดท่าเรือนะครับ
ที่อยู่ที่ อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เราก็ติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตได้ออกมาแถลงข่าวแล้วนะครับ
แถลงข่าวขอแสดงความเสียใจเป็นอย่างสูงต่อครอบครัวของน้องมิ้นที่เสียชีวิต
ยืนยันว่ามหาวิทยาลัยไม่ได้นิ่งนอนใจ
ในเบื้องต้นได้ให้ความช่วยเหลือเยียวยา
อบเงินให้กับครอบครัวน้องมิ้นจำนวนหนึ่งแสนบาท
และทางมหาวิทยาลัยได้มีการตั้งคณะกรรมการ
เพื่อสอบหาข้อเท็จจริงแล้วนะครับ

ยืนยันว่าการเสียชีวิตของน้องมิ้น
ไม่ได้เกิดจากกิจกรรมรับน้องตามที่เป็นข่าว
แต่เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมกีฬานะฮะ
ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ
ก็ต้องรอผลการชนะสูตรจากทางโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนกรณีที่ญาติของน้องมิ้นติดใจ
ว่ามหาวิทยาลัยทำไมให้ข้อมูลแค่ว่าน้องเป็นลม
ทำไมไม่บอกว่าน้องอาจจะถูกลงโทษ
หรือว่าเป็นเพราะกิจกรรมทางกีฬานะครับ
เรื่องนี้ทางมหาวิทยาลัยยืนยันนะครับว่า
ทางมหาวิทยาลัยไม่ทราบข้อมูลในขณะที่เกิดเหตุนะครับ
ทราบแต่ว่าน้องมีการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์

จึงมีการนำส่งไปยังโรงพยาบาล
จนกระทั่งน้องนั้นเสียชีวิตนะครับ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบแล้วนะฮะ
อาจจะซ้อมเชียร์จะซ่อมจะรับน้องอะไร
ก็ต้องระมัดระวังดูเรื่องของสุขภาพรุ่นน้องเขาด้วยนะฮะ